ครบหกเดือนครับของผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยดรกล้องศักดิ์ยอดมณีครับ

เรื่องของการขับเคลื่อน สิบสอง แผนงาน
เพื่อยกระดับวงการกีฬาไทยให้เทียบเคียงกับระดับอนาชาติ
โดยที่ผ่านมาก็เดินหน้าทำงานแล้ว
โดยแผนที่เน้นเป็นพิเศษก็คือการนำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ

มีการจัดตั้งศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติที่มีมาตรฐาน
ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบวงจร
รองรับการฝึกซ้อมได้มากถึง ยี่สิบ ชนิดกีฬาที่สำคัญครับ

โดยไปศึกษาดูงานที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้กาต้าแล้วก็เยอรมนี
ที่มีวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ทันสมัยลำดับต้นของโลกครับ
ต่อไปก็คือการนำเสนอต่อรัฐบาลเพื่อให้ความเห็นชอบ
หากว่าขับเคลื่อนได้ตามนโยบายจะสามารถสร้างงาน
สร้างรายได้ให้กับประเทศมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปีครับ
แล้วก็กรกฐครับยังดึงนักกีฬาทีมชาติไทย
แล้วก็โค้ชชื่อดังเข้าร่วมอย่างคับข้างนะครับ
ทั้งปวีนาทองสุกเยาวภาบุรพลชัย
ปลื้มจิตถิ่นขาวรัฐภาควินัยโรธนะครับ
แล้วก็มีสุมัญญาปุริสายธนบูลเกษารัฐ
โฟร์ตี้เอท ประกอบไปด้วยน้ำหนึ่งนะครับน้องเนยแล้วก็นัชรีนนะครับ
เพื่อมาเป็นตัวแทนส่งเสริมนโยบายสปอร์ตไอดอล

แล้วก็วัยรุ่นสมัยใหม่ให้หันมาเล่นกีฬา
แล้วก็หันมาสนใจการออกกำลังกายแบบจริงจังครับ